คุณผู้ชมฮะผ่านมาสามวันแล้วนะครับ

เขตนิคมอุตสาหกรรมบางปูที่สมุทรปราการนะครับ
บางจุดน้ำก็แห้งแล้ว
แต่บางจุดน้ำยังขังอยู่เลย
แล้วก็ยังมีระดับความสูงที่ท่วมรถอยู่เลยนะครับ
เราไปตรวจสอบมาเมื่อเช้านี้นะครับ

ทีมข่าวของเราก็ลุยพื้นที่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับ
โดยเฉพาะในเขตประกอบการเสรี
ซึ่งจุดนี้ถ้าคุณจำภาพได้นะ
วันก่อนท่วมสูงมากกว่า๑เมตร
รถเหล่านี้แช่น้ำจมน้ำอยู่สองวันนะครับ
แล้วก็จากการที่หลายหน่วยงานประดมเครื่องสูบน้ำจำนวนมาก
เพื่อเร่งระบายน้ำออกไปยังประตูระบายน้ำ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้พบว่าระดับน้ำลดลงบางจุดเข้าสู่สภาวะปกติ
แต่เปิดรถมาเมื่อกี้คุณเห็นใช่ไหมฮะ

น้ำขังอยู่ในรถเลยนะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจที่ตั้งของโรงงานเขตประกอบการเสรีหลังน้ำแห้ง
พบว่าพนักงานโรงงานก็เริ่มกลับเข้ามาทำงาน
แล้วก็ตอนนี้ยังทำงานได้ไม่เต็มร้อยนะคุณนะ
เพราะต้องช่วยกันก่อนช่วยกันเก็บกวาดขยะแล้วก็โครนที่มันมากับน้ำ
รวมถึงความเสียหายที่เกิดจากน้ำท่วมขังนะครับ
ขณะที่บริษัทเดลต้าซึ่งเป็นโรงงานผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ
พบว่าชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ถูกน้ำท่วมเสียหายเป็นจำนวนมาก
ส่วนบริเวณจุดจอดรถของพนักงานตามซอยต่างที่ถูกน้ำท่วมก่อนหน้านี้
ที่มีเจ้าของรถไม่สามารถเอารถออกไปได้นะคุณนะ
คือก่อนหน้านั้นเจ้าของรถก็เข้ามาตรวจสอบต้องพายเรือเข้ามาตรวจรถ
ทีนี้น้ำมันแห้งลงไปแล้วน้ำมันขังอยู่ในรถรถได้รับความเสียหายก็ต่างทยอยติดต่อประกันภัยนะครับ
เข้าตรวจสอบรถของตัวเองแล้วก็เริ่มที่จะขนย้ายรถออกไปที่อู่ซ่อมแล้วนะครับ
ทางนี้ยังพบว่าหลายบริษัทเนี่ยซึ่งถูกน้ำท่วมเครื่องจักรคาดว่าเสียหายหลายสิบล้านบาทนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้ไปคุยกับเจ้าของรถคนหนึ่งที่รถของเขาได้รับความเสียหาย
เล่าให้ฟังบอกว่านำรถมาจอดตั้งแต่ช่วงคืนวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมก่อนที่จะเข้าไปทำงานในโรงงาน
โอ้โหตอนอยู่ในโรงงานนะได้ยินแต่เสียงเสียงฝนตกหนักเลย
แต่ไม่คิดว่าข้างนอกเนี่ยน้ำจะท่วมกระทั่งเลิกงานออกมาโอ้โหน้ำท่วมหนักเลยนะฮะ
และไม่สามารถเข้ามาเอารถออกไปได้นะครับ
ตอนนั้นเราเข้าไก่ใช่ไหมครับ
ออกมาคือตกใจไหมครับ ก็ตกใจค่ะ
คิดว่ามันจะท่วมเยอะขนาดนี้ คิดว่าจะท่วมเยอะขนาด เกือบจะออกไม่ได้ คือเราตอนนั้น
เราเห็นน้ำมันขึ้นไหมหรือว่าเราอยู่ในโรงงาน ไม่เห็นค่ะอยู่ในโรงงาน
มาคือจะสภาพน้ำท่วมรถแล้ว อันนี้เป็น ช่วงประมาณตีสองเขาลงมาดูมอไซค์กันนะคะ
บอกน้ำท่วมสูงมากครับ ตอนนั้นเรามาจอดตั้งกี่โมง?
เข้างานสองทุ่มก็มาถึงนี่ก็ประมาณทุ่มหนึ่งอะค่ะ ทุ่มหนึ่งใช่ไหมครับ
ออกมาเจออีกทีประมาณตีตีสอง
เพราะว่าตีสองนี้ฝนตกหนัก แล้วเขาก็ ขน รถกันมอไซค์กันขึ้นไปที่ในโรงสามโน่นนะคะ
รถใหญ่นี่คือมาไม่ได้แล้วค่ะไม่ทันแล้วค่ะ เนี่ยฮะ
แล้วก็ในส่วนของรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
นายสมลักษณ์ควรสงวนพร้อมคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
ก็ลุยน้ำท่วมนะคุณนะนอกจากไปตรวจโรงงานแล้ว
ตรงจุดแถวนี้มันมีบ้านพักอาศัยด้วยคุณ
ก็ต้องเอาข้าวกล่องเอาน้ำดื่มไปแจกจ่ายไปมอบให้กับบ้านผู้ประสบภัยนะครับ
หมู่บ้านชนเทพหมู่ที่เก้าตำบลบางพลีใหญ่
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นด้วย

ขณะนี้ยังมีน้ำท่วมขังรถยนต์ไม่สามารถผ่านเข้าออกหมู่บ้านได้
ส่งผลให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก
เขาบอกว่าถูกตัดขาดเลยแหละนะครับ
แต่ก็ยังมีอีกจุดที่น่ากังวลใจนะครับ
คือหมู่บ้านเมืองเอกบางปูกว่าหกร้อยหลังคาเรือน

เพราะว่าถูกน้ำท่วมมานานกว่าสามวัน

บางจุดน้ำยังขังอยู่สูงกว่าหนึ่งเมตร
ทำให้ชาวบ้านสัญจรไปมาด้วยความยากลำบากนะครับ
แล้วผมเข้าไปดูในเพจนะคุณ
ในเพจที่นี่สมุทรประการเพิ่งโพสต์หนึ่งชั่วโมงที่แล้ว

ยังบอกอยู่เลยว่าน้ำยังท่วมขังหมู่บ้านเมืองเอก

บางซอยปริมาณน้ำลดระดับลงแล้ว

แล้วก็เห็นภาพของหมู่บ้านที่น้ำท่วม
ใช่นะครับก็ขอบคุณการรายงานจากลูกบ้านในหมู่บ้านนะคุณพรชดาสิริพงศ์รักษานะครับ
หมู่บ้านเมืองเอกถือว่าเป็นพื้นที่รับน้ำจากนิคมอุตสาหกรรมบางปูเลยล่ะคุณ

คลองลำสลัดซึ่งเป็นคลองเดียว
ที่สามารถระบายน้ำลงทะเลได้เนี่ย
มีลักษณะเป็นคอขวดอีกทำให้ระบายน้ำได้ช้า
ทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมอีกหกเครื่อง
เพื่อเร่งระบายน้ำให้ไหลลงสู่ทะเลได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ
แล้วก็เราตรวจสอบซ้ำอีกที่เพจที่นี่สมุทรปราการ
ก็โอ้โหเขาก็อัปเดตข้อมูลต่อเนื่องนะตั้งแต่เมื่อวานยันเช้าวันนี้เลย
อย่างเช้าวันนี้คือที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูเขตส่งออก
คือตอนนี้น้ำแห้งเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
กลับมาสู่ภาวะปกติแล้วแต่ทีนี้เจ้าของรถต่าง
ที่มันเคยโดนน้ำท่วมเนี่ยคุณเจ้าของเขาก็ต้องมาเอารถไปส่งซ่อมเนาะ
ใช่นะครับแล้วก็อันนี้ที่เพจเขาเอามาลงบอกว่าระดับน้ำ
บริเวณตรงเขตส่งออกซอย สิบเอ็ด ข้างเดลต้าโรงสามยังคงวิกฤต
ปริมาณน้ำยังคงสูงอยู่และไม่มีทีท่าว่าน้ำจะลดลงเร็วนี้นะครับ
หากฝนตกลงมาซ้ำอีกระดับน้ำคงเพิ่มขึ้น
จนท่วมมิดหลังคาอย่างแน่นอนอันนี้ที่เพจเขาโพสต์ไว้
เมื่อ ยี่สิบ กว่าชั่วโมงที่ผ่านมานะครับแล้วก็บอกว่ารถหลายคันที่ประสบเหตุ
ก็ยังต้องผ่อนอยู่เลยถ้ามีประกันก็สามารถเคลมได้
แต่คงจะเสียเวลาเป็นเดือนหรือหากคันไหนไม่มีประกัน
เรียกได้ว่างานนี้หนักแน่แล้วก็อันนี้เพิ่งจะโพสต์เหมือนกัน
โพสต์เมื่อสิบสามชั่วโมงก่อนบอกว่าผมอยากช่วยพี่น้องชาวสมุทรปราการครับ
ฝากประชาสัมพันธ์ในเขตนิคมบางปูหน่อย
รถจักรยานยนต์ของใครเสียหรือถูกน้ำท่วม
ไปส่งอู่หรือไปส่งที่พักไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ
อยากช่วยพี่น้องให้พ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ก็รับส่งตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งช่วงเช้าเลยถึงบ่ายสามนะครับ
กรณีที่คนมีงบน้อยให้เจ้ารถใช่ไหม

ผมจะอาสาซ่อมให้ฟรีด้วยขอบคุณมาก
ใช่ค่ะอันนี้คือเราอยากให้ช่องทางในการติดต่อนะคะ
เผื่อคนสมุทรปราการจะได้ติดต่อไปที่คุณบอยได้เลยค่ะ
ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สาม แปด เจ็ด หก ห้า นะคะ อืมนะฮะ
แล้วก็สิบเอ็ดชั่วโมงก่อนที่นี่สมุทรประการ
รายงานมาตอนห้าทุ่มบอกถนนหลักในนิคมบางปู

ขอให้ทุกอย่างกลับสู่ภาวะปกตินะครับ
แล้วก็รายงานตอนเช้าล่าสุดคือแปดโมงครึ่ง
กับ สิบโมงครึ่งเรื่องของหมู่บ้านเมืองเอกนะครับ
แล้วก็นิคมบางปูเขตส่งออก

ตอนนี้แห้งเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์กลับสู่สภาวะปกติสักทีนะครับ
ทีนี้ต้องเตือนคุณผู้ชมในจังหวัดต่างด้วยนะคุณนะ
มีคำเตือนตั้งแต่ สามสิบ สิงหาคมถึง ห้า กันยายน
บอกว่าร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านภาคเหนือภาคอีสาน
ขณะที่ภาคใต้มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมอันดามัน

ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยเหนืออีสานออกกลาง
ฝนตกหนักฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลัน
ส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนเนี่ย
ต้องระวังคลื่นลมแรงด้วยนะครับ

คือทั่วประเทศส่วนใหญ่ตกร้อยละเจ็ดสิบนะคะ
จะมีภาคใต้ฝั่งตะวันออกที่ตกน้อยลงมาหน่อยร้อยละหกสิบนะคะ
ใช่เมื่อวานกรุงเทพมหานครก็หนำมาเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ
มาเหมือนกันนะ แต่นี่ทางผู้ว่าก็บอกว่าเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์แล้วเหมือนกันนะ
เพราะมันมีคำทำนายอีกแล้วบอกว่าเดือนตุลาคมน้ำจะท่วมใหญ่